ตอนนี้เราก็ต้องไปดูสภาพจิตใจ
ของผู้ที่รอคอยการกลับมาของลูกนะฮะ
นั่นก็คือคุณพ่อแม่ผู้ปกครองนั่นเองนะครับของหมูป่าอาคาเดมี่เนี่ย
ตอนนี้ทางหน่วยแพทย์เขาก็เข้าไปดูแลจิตใจอย่างใกล้ชิดนะครับ
โดยนาวาอากาศตรีนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัตร

นายแพทย์สมัยสิริทองถาวรรองอธิบดีกรมสุขภาพจิต

แล้วก็ดูแลครอบครัวที่มาเฝ้ารอทีมฟุตบอลหมูป่าคาเดมี่

บอกว่าขอให้ติดตามผู้ปกครองทุกคน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คือต้องดูแลจิตใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
หลังจากพบว่ามีผู้ปกครองบางคนมีอาการเครียด
หลังจากที่มีอดีตหน่วยซิลเสียชีวิตไปหนึ่งนาย
ก็กลายเป็นข่าวแบบข่าวร้ายออกมานะฮะ
ใช่นะครับนอกจากหดหู่แล้วผู้ปกครองก็เป็นห่วงไงบอกว่า
โอ้โหแล้วลูกจะออกมาจากถ้ำยังไง
นี่ก็กลายเป็นคำถามของสังคมเหมือนกันนะครับว่าขนาดหน่วยซิลที่ว่า
แข็งแรงแข็งแรงก็ยังมีอดีตที่เสียชีวิตไป
แล้วก็ทีนี้เด็กจะออกมาได้หรือเปล่า
ตอนนี้การดูแลหัวจิตหัวใจของพ่อแม่
สุขภาพจิตก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะครับ
ขณะที่จะมีการส่งทีมสุขภาพจิต
ให้การดูแลจิตใจของครอบครัวของอดีตหน่วยซิล
ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่อย่างดีที่สุดด้วยครับ
เช่นเดียวกับแพทย์หญิงรัชนีฉลองเกลือ
ผู้มนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์บอกว่า
สภาพร่างกายและจิตใจของเด็กทั้งสามคน
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง
ขณะนี้มีเจ้าหน้าที่ในการดูแล

เพราะสามารถที่จะตอบคำถามสื่อสารกับเจ้าหน้าที่

แต่ก็ยังเห็นความสำคัญว่าผู้ประสบภัย
ต้องได้รับการดูแลสภาพจิตใจอย่างใกล้ชิด
ซึ่งวันนี้มีเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตไปอีกหนึ่งคน
เด็กทั้งสิบสองคนรวมถึงโค้ชอาจจะ
ถ้าได้รับรู้ข่าวสารอาจจะมีความรู้สึกเกิดขึ้น
อันนี้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะ นะครับ
ดังนั้นคุณหมอด้านสุขภาพจิตก็เลยเตือนกันนะฮะ
บอกว่าเรื่องที่เราส่งต่อกันในโลกออนไลน์
ก็ควรระมัดระวังเรื่องของการแสดงความคิดเห็น
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ได้พยายามหาเด็กจนเจอ
แล้วก็รักษาแผลกายรักษาแผลใจให้ออกมาให้ได้นะครับ

มันจะอยู่ในโลกโซเชียลตลอดไปเข้าใจไหม
มาเห็นเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเขา
เขาก็จะได้รับรู้ข่าวสารเหมือนกัน
ดังนั้นหมอด้านสุขภาพจิตก็เตือนกัน

ที่ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ

เพราะเพราะเด็กเหล่านี้ก็จะมีความรู้สึกว่า

ของการที่พาเด็กมาลำบาก
และยิ่งมองเห็นเด็กๆลำบากก็อาจจะโทษตัวเองว่าเป็นเพราะตัวเองนั่นแหละที่พาเด็กมา
ถ้าสมมติ เราตัดสินใจดีกว่านี้ นะคะอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
หรือว่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าเราทำอะไรได้ดีกว่านี้ เด็กๆอาจจะไม่ลำบากขนาดนี้
แต่ว่าต้องดูว่าการโทษตัวเองตัวนี้เนี่ยมันเป็นการโทษตัวเองที่เกินพอดีหรือเปล่า
อย่าลืมว่าสาเหตุหลักของเรื่องนี้คือภัยธรรมชาติ
ถูกไหมคะเพราะว่าเป็นภัยธรรมชาติเป็นสิ่งที่เรา ควบคุมมันไม่ได้อะ
อย่างเราพยายามจะจะสูบน้ำออกจากถ้ำสู้กับธรรมชาติที่น้ำมันไหลลงมาตลอดเวลา
ใช่ไหมคะเพราะงั้นบางทีมันเป็นสิ่งที่ควบคุมยากมากเลย
อย่าลืมว่าเขาเป็นการเขาเคยเที่ยวในถ้ำนี้มาก่อน
เคยมาก่อน และเป็นการเข้ามาตามปกติ
งั้นการตัดสินใจณตอนนั้นเขาคิดว่าเป็นการเข้ามาเที่ยวถ้ำตามปกติ
เขาไม่ได้คิดเลยว่าเข้ามาแล้วจะเจอเหตุการณ์ร้าย
งั้นเด็กเหล่านี้ไม่ได้จงใจไม่ได้เจตนาให้เกิดเรื่อง
ตัวเองไม่มีความสามารถในการจัดการอะไรเลย
คุณผู้ชมค่ะคุณหมอด้านสุขภาพจิตก็เน้นย้ำแหละ

มีจ่าเอกสมานเสียชีวิตบอกว่าไม่อยากให้เรื่องนี้
สังคมไปโทษว่าทีมหมูป่าเป็นส่วนหนึ่ง
เพราะว่าเชื่อว่าทั้งโค้ชและเด็กเองก็รู้สึกผิดกันอยู่แล้ว

เพราะว่าแน่นอนค่ะไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งสุดวิสัยนะคะ
นะครับก็เชื่อว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ต้องหาทางเยียวยาสภาพจิตใจครอบครัวของจ่าเอกสมานให้ดีที่สุดอยู่แล้ว
แล้วก็ขณะนี้สังคมไทยยังคงต้องการความรักความสามัคคี

ไม่ควรซ้ำเติมหรือว่าให้ความคิดเห็นที่แตกแยกออกไปนะครับ
สิ่งสำคัญในขณะนี้สังคมควรมองภาพให้ออกในความเป็นจริง
ขณะเดียวกันก็ต้องรักษาความหวังของแต่ละฝ่ายเอาไว้ให้สมดุลกันไป

ทั้งเจ้าหน้าที่และญาติเด็กหรือโค้ชเอง
เพื่อจะนำตัวเองให้พ้นจากวิกฤตให้ได้
เขาบอกปัญหาทุกอย่างถือเป็นบทเรียน
เพื่อหาทางในการป้องกันต่อไปนะครับ
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของการที่จะสัมภาษณ์น้องสิบสามคน

เขาบอกว่าต้องรอจังหวะให้ดีนะ
ต้องรอให้สภาพจิตใจของน้องฟื้นก่อน
สภาพจิตใจของญาติฟื้นก่อน

ต้องดูแลจิตใจของน้องสักระยะหนึ่งก่อน
อย่าเพิ่งไม่ใช่ว่าออกมาจากถ้ำให้ตั้งโต๊ะแถลงสัมภาษณ์เลยนะไม่ใช่
เรื่องนี้นะนายกรัฐมนตรีก็พูดบอกว่าการแถลงอย่าพึ่ง

แล้วก็ค่อยมีการตั้งโต๊ะแถลงกันเมื่อสภาพจิตใจน้องแข็งแรง
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคุณ
เขาบอกเหมือนอะไรถ้าไปทิ้มตำหัวใจเขาอีก

เขาคิดถึงเรื่องในอดีตที่เกิดขึ้นทีนี้แหละฮะ

ใช่เพราะว่าไปออกรายการทีวีแต่ละรายการก็จะถามลักษณะเดียวกันเนี่ยแหละ
ว่าทำไมถึงเข้าไปนู่นนี่นั่นอย่างนี้แล้วมันก็จะกระทบกับความรู้สึก
แล้วอย่างหนึ่งคืออยากให้อยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นทีม สิบสาม คนก่อน
บอกในเชิงจิตวิทยานะเด็กออกมาก็ต้องขอให้อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม
แล้วก็เรามีการเสริมกลุ่มเข้าไปอีกให้เกิดเป็นความรักความสามัคคีในกลุ่มใหญ่มากยิ่งขึ้น
เหมือนพวกเราช่วยเขานะฮะไม่ใช่บอกว่าเขาออกมาแล้วเขาต้องแยกตัวออกจากกันเลย